ส่วนอันนี้ปมเหตุไม่น่าสงสัยแต่น่าข้องใจค่ะเพราะแค่คำสามคำที่ถามว่า
มึงเป็นใครทำเอาผู้ชายคนที่ถามคำถามเนี้ย
ถูกลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์ยิงแสกหน้าตายคาร้านคาราโอเกะเลย
หลายคนบอกว่าแค่ถามคำถามนี้ถึงกับต้องยิงขนาดนี้เลยเหรอ
เรื่องราวเกิดขึ้นที่จังหวัดกาลสินนะคุณผู้ชมลองไปดูกล้องวงจรปิดกันหน่อยค่ะ

เดินไปยิงแสกหน้าแบบจ่อยิงเขาท้ายรถจนเขาตาย

รถของตัวเองเพื่อจะถอยรถแล้วหลบหนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าร้านคาราโอเกะนะคะที่ตำบลหลุบ
อำเภอเมืองจังหวัดกาลสินตีหนึ่งสี่สิบสองนาทีเมื่อวานนี้ค่ะ
ตำรวจสภเมืองกาลสินพอได้รับแจ้งเหตุก็ลงพื้นที่ตรวจสอบเลยนะคะ
ผู้ตายชื่อว่าในกงหรือว่าวุฒิพงศ์วิเชียนซอยอายุสามสิบสองปี
ถูกยิงด้วยลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์แสกหน้าหนึ่งนัดนะคะ
คนก่อเหตุชื่อชานนดอนชมพูอายุสามสิบแปดปีค่ะ
อย่างที่เห็นตามกล้องวงจรปิดเขาลากร่างคนตายให้พ้นท้ายรถ
ถอยรถออกไปแบบใจเย็นนะคะแล้วก็ขับหนีเข้าตัวเมืองไป
ทีนี้จะเห็นว่ามีผู้ชายอีกคนนึงสวมเสื้อสีดำที่ขึ้นไปนั่งข้างเขาด้วย
คนนั้นคือเพื่อนคนตายด้วยนะคะชื่อว่านายนิยมอาคาราช
นายนิยมคนนี้เนี่ยที่ขึ้นรถไปด้วยกันก็พยายามเกลี้ยกล่อมเพื่อนที่ก่อเหตุ
ก็คือชานนท์ให้มอบตัวสุดท้ายชานนท์ยอมมอบตัว
ตำรวจก็ถามว่าคุณไปยิงเขาทำไม
ชานนท์บอกว่าก็ไปเที่ยวคาราโอเกะพร้อมกับนิยม
แต่พอรู้ว่าร้านปิดก็เลยตัดสินใจจะกลับ
แล้วก็ไปเจอกับนายกงคนตายที่กำลังเมา
แล้วมาหาเรื่องนายนิยม เขาอะ ครับ
ลงไปไกล่เกลี่ยแต่อยู่อยู่กงก็หันมาถามเขาว่า
มึงเป็นใคร เขาเลยโมโหชักปืนยิงแสกหน้าค่ะ เราส่งคุณอัพจิรายุทธบุญชูลงพื้นที่นะคะ
ไปถึงตรงจุดเกิดเหตุกองเลือดผู้ตายยังติดอยู่ที่พื้นอยู่เลยอะค่ะ วันนี้เจ้าของร้านแล้วก็ญาติผู้ตายนิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะคะ
ก็มีการพูดคุยสอบถามขอดูกล้องวงจรปิด ทางร้านให้กล้องวงจรปิดเรามายืนยันด้วยนะคะว่า
ทั้งคนก่อเหตุและคนตายเนี่ยมาถึงที่ร้านพร้อมๆกันคือประมาณตีหนึ่งยี่สิบสองนาทีค่ะ
ฝ่ายในกงเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา ดูนะคะ เห็นไหม สีเหลืองเนี่ยในกงเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา
ส่วนชานนท์กับนิยมเนี่ยขับรถเข้ามา และจะเห็นเลยว่าตอนเข้ามาเนี่ยนะคะ
นายนิยมที่บอกว่าเป็นเพื่อนคนตายด้วยค่ะเขาเดินกอดคอในกงมา
เดินเข้าไปในร้านส่วนชานนท์เนี่ยนั่งอยู่ในรถนี่นี่ดูจังหวะนี้เหมือนเขาเดินเจอกันอะนะ
เดินมาด้วยกันเห็นไหมคะ นายกงก็เดินมานี่นายนิยมเสื้อสีดำก็เดินกอดคอเข้ามาคือเป็นเพื่อนกันอะ
ส่วนชานนท์อยู่ในรถนั้นไม่ได้ลงมา พอเข้าไปในร้านเสร็จปุ๊บอ้าวร้านปิดแล้ว
ก็เดินออกไปคุยกันท้ายรถ แล้วก็เป็นภาพคุณผู้ชมไล่ดูไปเรื่อยเลยนะ
เนี่ยร้านปิดเอายังไงดีจะไปไหนยังไงกันต่อก็เดินไปคุยกันท้ายรถ
เขาบอกก็คุยเสียงดังประมาณเหมือนคนเมาคุยกันอะครับแล้วอยู่อยู่อย่างที่เห็น
ชานนท์เสื้อสีออกแดงเห็นไหมเดินลงมาแล้ว เดินลงมาแล้วยืนมองอยู่
ชานนท์ก็ยืนมองอยู่เดินไปเสร็จปุ๊บเนี่ยปืนจ่อหน้าเขาอะแล้วยิงเลยอะ
นายเชิดศักดิ์ทิศประภัยนะคะเพื่อนของผู้ตายอีกคนนึงก็เล่าให้คุณอัพฟังบอกว่า
คือจริงไปเที่ยวงานหมอลำกันมาก่อนหน้านี้แล้ว ที่มาคาราโอเกะเนี่ยหาที่นั่งดื่มต่อ
แล้วพอมาถึงปุ๊บก็เจอนิยมก็รู้จักกันก็เลยเออไปไปไปดื่มต่อกันดีกว่า
แต่พอเจอร้านปิดก็เดินออกมาแล้วก็อย่างที่บอกก็คือคุยกันท้ายรถเฉยๆอะไม่ได้ทะเลาะกัน บ่มีเรื่องอะไรครับ แล้วก่อนคนหน้ารถจะมายิงเนี่ยคนตายได้พูดอะไรไหมครับกับคนหน้ารถ บ่ได้พูดหยังนะครับ ยิงได้ครับยิงผมกับเรียนนี่เหรอมึงมานี่ผมกับเรียนผมกับเรียนนี้ของผมมันเหรอก็งงนู่นนะครับ งงนู่นนะครับมันไม่มีเพียงอย่างนี้

ทำแผนประกอบคำรับสารภาพในที่เกิดเหตุโอ้โหชาวบ้านญาติญาติคนตายเนี่ย
ทั้งก่นด่าทั้งสาบแช่งเลยนะคะตำรวจก็ต้องคุ้มกันนะคะ
ก็คุมตัวไปทำแผนสองจุดด้วยกันนะคะก็คือจุดแรกคือในรถที่นายชานนท์นั่งอยู่
กับจุดที่เดินลงไปยิง เขายังคงยืนยันเหมือนเดิมนะคุณคิง ครับ
บอกว่าผมลงไปห้ามเขาทะเลาะกันและโมโหที่ถูกถามว่ามึงเป็นใคร
ก็ตอนนี้ก็ต่อว่าว่ากล่าวกัน ผมผมผมก็เดินเข้ามายิงเลยครับ
ยิงเลยครับ ยิงยังไงอะยิงยังไง ยิงเข้าไป เดินเข้าไป เดินเข้าไปครับ
ทำท่าลองท่าเลยอ่านี่นี่เป็นหุ่นนี่สมมุติเป็นคนตายอยู่นี่อะ
ทำท่ายังไง เรามีเรื่องอะไรกันมาก่อนไหมพี่ ไม่ครับ
ปมที่ก่อเหตุมาจากเรื่องอะไรครับ เขาพูดคำว่าอะไรแล้วทะเลาะเรื่องอะไร
วันนี้แม่ในกงแม่คนตายมาดูด้วยนะคะทำแผน คือแม่เนี่ย
พูดกับคุณอัพเลยแม่บอก แม่ไม่ให้อภัยและแม่ขอสาปแช่งด้วย
ให้ครอบครัวคนก่อเหตุได้รับผลกรรม
คอยคอยคอยก็สิสาบแซงมัน ทั้งสองบักเลย ให้ญาติโก
โหติกามันน่ะตายโหงคือกัน อืม บ่ให้อภัย ทั้งสอง ขยาติ
พี่น้องมันน่ะ มันน่ะตายโหงคือกัน ให้ลูกให้หลานมันตายโหงบักโคตร
มาเนี่ย
ว่าเลย ไม่เคยเห็นกันไม่รู้จัก
คือแม่แบบทำใจไม่ได้แม่โกรธมากนะคะ
จังหวัดกาลสินก็บอกว่าจากการสอบสวนแล้วเนี่ย

แล้วชานนท์ไม่พอใจที่โดนถามว่า

ตำรวจเลยแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็ครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาปืนเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต

เพื่อนของคนตายที่เดินกอดคอกันมานั่นน่ะนะ
ก็ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันพกพาปืนและเครื่องกระสุนปืน
ส่วนข้อหาช่วยเหลือผู้ต้องหาหลบหนีเดี๋ยวต้องสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง

และพรุ่งนี้พนักงานสอบสวนจะคุมตัวนายชานนท์ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ